ให้เร่งแก้ไขหวั่นว่าขยะจะล้นแล้วก็กระทบต่อคุณภาพของ
สิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ห้องประชุมศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยตำบลทับมานะคะ
มีนายปิยะปิตุเตชะนายกอบจระยองค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันประชุมเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหากลิ่นขยะเหม็น
จากศูนย์กำจัดขยะหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนว่าโอ้โหได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางจังหวัดเองเนี่ยมีการฉีดน้ำ อี เอ็ม เพื่อเป็นการลดกลิ่นเหม็นไปแล้ว
ใช้ผ้าคลุมกองขยะปรับช่วงเวลาในการใช้เครื่องจักรโกยขยะ
แล้วก็มีการสูบน้ำเสียจากบ่อฝังกลบเนี่ยลงไปบ่อบำบัดนะคะ
รวมทั้งมีการคัดแยกขยะไปแล้วแหละ
แต่ว่ากลิ่นมันก็ยังคงเหม็นอยู่แบบนี้
เนื่องจากว่าหลุมฝังกลบขยะเนี่ยมันเต็มนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
แนะนำให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลองเช็คทิศทางลมหน่อยไหม
ลมอาจจะโกยเอากลิ่นเหม็นไปให้ชาวบ้านดม
เพื่อให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากกลิ่นน้อยลงนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมนายกอบจระยองยืนยันว่า
ตอนนี้เร่งรัดกำชับทุกฝ่ายแล้ว
ให้เร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
ขณะเดียวกันนะคะศูนย์กำจัดขยะแห่งนี้ค่ะ

จะมีปริมาณขยะเข้ามาที่ศูนย์วันละ หนึ่งพัน ตัน
จากนั้นก็จะมีการนำขยะเข้าโรงไฟฟ้าขยะได้วันละห้าร้อยตันเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแต่ละวันก็จะมีขยะตกค้าง ห้าร้อย ตันค่ะ
เพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยตอนนี้ทางจังหวัดเองได้มีการของงบประมาณเพิ่มเติม
เพื่อเป็นการตั้งโรงไฟฟ้าขยะ
เพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการจัดการปริมาณขยะในแต่ละวันที่สูงถึง หนึ่งพัน ตัน
เพื่อที่จะเกิดความยั่งยืนแล้วก็กระทบกับชาวบ้านน้อยลงนะคะ